มีญาติของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดเขาตั้งข้อสังเกตค่ะ
บอกว่าโรงพยาบาลกับวัดทำกันเป็นขบวนการหรือเปล่า

เนื่องจากว่าการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิดรวมถึงพิธีการต่าง
โอ้โหต้องเสียเงินจำนวนมากทีเดียวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
เกิดเอาศพออกจากโรงพยาบาลอะ
จะหมื่นห้านี่ไม่ไม่รวมโรงนะคือเดี๋ยวจะจะ ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้ว
แพ็คศพไปเข้าข้างในแล้วใส่โลงปิด เมื่อเขาก็ทำกันขนาดเนี้ยครับเพราะที่ว่าหมื่นห้าเนี่ยมันต้องจ้างคนยกค่ารถแล้ว
ก็ค่าวัดแล้วก็ค่าสับปะเลอเก็บกระดูก แล้วก็ต้องไปฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรให้ให้วัดให้เขาด้วย ค่าค่า
ใช้จ่ายเท่าไหร่ครับเผาศพโควิดนะครับ ใช้จ่ายค่าน้ำมันหกสิบลิตร
เท่าไหร่ฮะ เป็นเงินอะค่ะเอาเป็นค่าเงินเลยค่ะ ก็เป็นเงินก็เกือบเกือบสองพันนะพันกว่า
บาทพันเจ็ดพันแปด อ่าพันแปด เอาเอาเอาแน่ๆนะครับเออพวกผมก็ไม่ค่อยจะมีนะ
อ่าแล้วอะไรอีกค่ะแล้วก็ค่าประมุงเมตรสองพัน
เนี่ยค่ะคือเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีค่าอะไรเยอะแยะยุบยับไปหมดเลยนะคะ
คนที่ถามเนี่ยก็คือแม่เขาเสียชีวิตนะคะแม่เขาอายุเจ็ดสิบแปดปีเสียชีวิตจากโควิด
ก็ออกจากโรงพยาบาลในจังหวัดชนบุรีนี่แหละตอนไปรับศพเนี่ยก็ถามเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่อย่างที่เราได้ยินกันนะคะเรียกหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม่รวมลงศพ
แล้วก็ค่าแพ็คศพนะคะจะฉีดยาฆ่าเชื้อให้แล้วนำไปส่งที่วัด
แล้วเขาก็ไปถามที่วัดอีกนะคะปรากฏว่าสับปะเหลอก็มีค่าใช้จ่าย
อย่างที่เราได้ยินได้ฟังกันเนี่ยแหละค่ะ ญาติก็เอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าโอ้ทำแบบนี้ ครับ
เหมือนหากินกับศพเลยนะคะคนในโลกโซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะว่า
ทำไมถึงราคาสูงจังเลยต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะมากขนาดนี้เลยเหรอคะนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเรื่องนี้ค่ะกับนายแพทย์ชาญชัยลิ้มทงเจริญ
ท่านรองผู้มนุยการโรงพยาบาลบังละมุงค่ะ
ก็ท่านก็ชี้แจงบอกว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจริง
ค่ะแต่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการและทำเกินกว่าหน้าที่
โรงพยาบาลได้เรียกมาว่ากล่าวตักเตือนไปแล้ว
แล้วก็โทรศัพท์ติดต่อไปพูดคุยทำความเข้าใจกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ
อัตโนมัติ ก็ก็จะโดยความรู้เท่าไม่ถึงการความความรู้เท่าไม่ถึงการความ ไม่เจตนาตรงนี้ครับ พอมาถึงรายนี้ปุ๊บ ก็เสนอลักษณะที่เสนอลักษณะแบบนี้อีก ซึ่งก็ก็ต้องยอมรับว่าอันเนี้ยทำเกินหน้าที่
ซึ่งตรงนี้ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนเจ้าหน้าที่ไป
แล้วก็ได้โทรไปคุยพูดคุยกับทางญาติของผู้เสียชีวิต
แต่ว่าก็ญาติญาติก็ ตอบกลับมาว่าแต่ก็ไม่เห็นด้วยในเรื่องที่ว่าไปทำเป็นแบบเสนอเป็น
เป็นแบบรวบยอดแบบนี้ นี่แหละค่ะ